คุณผู้ชมครับเป็นที่น่าชื่นใจจริงครับ
และขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ชมข่าวเช้าหัวเขี

กรณีที่เด็กหญิงนัทวันฮิริโอนะครับ

เด็กชายนัทวุฒิกล้าหารหรือว่าน้องเน็ตอายุสิบเอ็ดขวบ
พี่น้องนะครับที่แม่พ่อเพิ่งเสีย
พ่อเพิ่งเสียเมื่อสองธันวาคม
ก่อนหน้านั้นนับไปเจ็ดวันย่าเพิ่งเสีย
ปีก่อนแม่เสียตอนนี้ไม่มีญาติแล้วนะครับ
หลังจากเรานำเสนอข่าวนะครับเพราะครอบครัวยากจนด้วย
เขาอยู่ที่หนองหัววัวอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรฮะ
แล้วที่ผมไม่แคปบัญชีธนาคารไปคุณผู้ชมครับ
คนไทยใจบุญโอนเงินไปให้ครอบครัวของน้องแล้วห้าล้านแปดแสนบาทครับ
บัญชีนั้นมีชื่อของนางทวีบางลาดเป็นใครคนนี้เป็นใคร
หลายคนต้องรู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฮะ
นางดารัฐถาวรคนนี้เป็นสมาชิกอบต.
แล้วก็มีชื่อเด็กชายนัทธวุฒิกล้าหาร
เบื้องต้นนะครับก็ได้พามะนาวกับเน็ตเนี่ยนะไปซื้อรองเท้านักเรียนชุดนักเรียน
คือเดิมทีมีคนละชุดนะต่อไปพี่น้องคู่นี้จะไปโรงเรียนทุกวันแล้ว
ขอบคุณผู้ใจบุญจริงครับที่ให้โอกาสน้องทั้งสองคนนี้ได้
แม่มีชีวิตสู้ชีวิตต่อไปครับ ครับ
ฝ่ายปกครองก็มาดูแลนะหน่วยงานต่างก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของสิ่งของทุนการศึกษา
แล้วก็จะมาทำฝาบ้านทำประตูหน้าต่างให้นะฮะ
อ้าวในข่าวบอกไม่มีญาตินะ จากนี้ถ้ามีญาติโผล่มามาช่วยดูแลน้องนะ อืม
ไม่ใช่มาทำอย่างอื่นนะครับ